ตามกันต่อเลยกับคดีใหญ่คดีดัง
นะครับคุณผู้ชมที่เราตามกันอยู่กับเรื่องของคดีน้องชมพู่ ค่ะ
วันแล้วเข้าสู่วันที่สามสิบหกแล้วนะฮะก็ยังจับกลุ่มผู้ต้องหาไม่ได้
ความเชื่อทั้งเรื่องของทางนิติวิทยาศาสตร์
สุดท้ายต้องเอาพ่อกับแม่และพี่สาวของชมพู่กลับมาสอบปากคำใหม่

เพื่อถามไทม์ไลน์ในการเดินทางของทั้งสามคน
ว่าระหว่างที่เกิดเหตุสามคนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง

ความเคลื่อนไหวของพ่อแม่ก็คือนายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชา

บ่ายเมื่อวานเนี่ยตำรวจมีการประสานเชิญตัวมาอีกครั้งหนึ่งครับ
มาขอข้อมูลเพิ่มเติมไปที่สพกกตูม
นี่นักข่าวเราก็ตามทุกวันแหละครับ
มีพันธุ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานในฐานะกำกับดูแลคดีน้องชมพู่
ก็สอบปากคำท่านสอบเองเลยนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ยนะมันเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่ง
คุณผู้ชมดูในภาพเอาเองแล้วกันนะฮะการสอบปากคำทั้งสองคนนี้
ยังคงเป็นประเด็นเดิมเช่นสถานที่ช่วงนั้นอยู่ที่ไหน
ขณะเกิดเหตุเวลาต่างทำอะไรกันอยู่นะฮะ
มีบุคคลพยานไหมว่าคุณพ่ออยู่ตรงนั้นคุณแม่อยู่ตรงนั้นอะไรหรือไม่อย่างไรนะฮะ
แล้วอย่างที่ให้ดูภาพเมื่อสักครู่นักข่าวเขาบอกมาว่า
พ่อของน้องชมพู่เนี่ยหน้าตาสีหน้าสีตาค่อนข้างจะเครียดขึ้นนะ
เห็นได้ชัดเลยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ชุดสืบสวนเองก็บอกว่า
สิ้นข้อสงสัยในตัวพ่อแม่กับพี่สาวของน้องชมพู่แล้ว
ก็เลยทำให้อาจจะมีความเครียดมากขึ้นถูกสอบหลายรอบหน่อยนะฮะ
สำหรับพ่อของชมพู่เองเนี่ยตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำซ้ำๆหลายครั้งแล้วนะฮะ
วันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสพกกตูมเอง
มีการนำอุปกรณ์นะฮะไปเก็บ ดี เอ็น เอ
ใช้สำลีเนี่ยไปป้ายเอาเนื้อเยื่อตรงกระพุงแก้มของคนของฝ่ายพ่อไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

การเก็บดีเอนเอในครั้งนี้จากพ่อของชมพู่เองเก็บเพื่ออะไรในภาพนี้นะฮะ
เขาก็บอกว่าเก็บดีเอนเอของทุกคนในครอบครัว
ก็ตามขั้นตอนของการสืบสวนคดีเท่านั้น

ลุงป้าทั้งคนในครอบครัว

เพื่อพยายามจะหาผู้ต้องหาให้ได้

ไปยังผู้ที่ก่อเหตุให้ได้นะครับ